ที่เรื่องของสงกรานเลือดคุณผู้ชมที่มหาศาลคาม
ผู้ชายอายุเพียงสิบสี่ปีเป็นเด็กเยาวชน
ถูกผู้ชายเป็นสิบคนรุมกระทืบไม่ยั้ง
เตะทั้งต่อยสุดท้ายเอามีดแทงเขาเข้าไปอีก
ท่ามกลางคนที่เห็นเหตุการณ์แล้วแบบ
เอาน้ำฉีดไล่แล้วอะ คือต้องต้องฉีดน้ำไล่อะค่ะ
ไม่เป็นผลนะย้อนกลับมาเอามีดแทงอะ
คือเหมือนตะลุมบอลแบบรุมสกรรมเขาอยู่จนลากขึ้นไป
ที่เห็นฉีดน้ำเนี่ยเป็นผู้หญิงร้านหมูกระทะนะ

วัยรุ่นนับสิบรุมทำร้าย ผู้เสียหายเพียงคนเดียวครับ
เตะต่อยรุมกระทืบแบบไม่ยั้งจนผู้เคาะร้ายเนี่ย
หมอบลงไปล้มลงอยู่หน้าร้านหมูกระทะ

ผู้หญิงซึ่งเป็นเจ้าของร้านหมูกระทะเนี่ยที่อยู่ในร้านเนี่ย
พยายามที่จะเอาสายยางมาฉีดไล่ ฉีดไล่
คนที่อยู่ในเหตุการณ์ลูกคงลูกค้าก็กรีดร้องด้วยความตกใจ
แล้วก็ตะโกนห้ามแล้วก็ตามทีแต่ก็ไม่หยุดครับ
คึกขนองอะนะมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วก็เล่นน้ำสงกราน
ยังไม่ยอมหยุดยังลากผู้เคาะร้ายไปรุมเตะต่อยอีกบนถนน
พักหนึ่งเนี่ยรุมกันไปจนไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้ว
ที่เหยื่อจะแน่นิ่งไปแล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่นทยอยเดินออกไป
มีจังหวะหนึ่งที่เห็นว่ามีวัยรุ่นคนหนึ่งเนี่ยเอามีดกลับไปเก็บเอาไว้ที่เอว
แสดงว่านำออกมาใช้แล้ว ค่ะ แล้วพอไปดูโดนแทงไปเรียบร้อยแล้วครับ
พอเข้าไปช่วยโอ้โหคุณผู้ชมดูสิคือวัยรุ่นบางคนเนี่ยนะยังไม่หายแค้น
ยังเดินย้อนกลับมาเตะซ้ำอีก นะฮะเตะไปที่หน้าคนบาดเจ็บก็ยังทำอีกนะเขานอนอยู่แล้วเจ็บอยู่แล้วเนี่ย
ทางร้านหมูกระทะก็ยังพยายามจะเอาน้ำไปฉีดอยู่เนี่ยก็ไม่ยอมไปสักที
ก่อนที่จะมีผู้หญิงหลายคนในกลุ่มของวัยรุ่นคนนั้นเนี่ย
หมายถึงกลุ่มวัยรุ่นที่มากับผู้ชายนะฮะแต่เป็นผู้หญิงจะเดินเข้ามาช่วยห้ามคือดึงเพื่อนตัวเองแฟนตัวเองออกไปจากซอยนี้นะฮะ
ทีมข่าวก็เลยไปตรวจสอบเรื่องนี้จนทราบว่าเหตุเกิดมาหน้าร้านหมูกระทะในซอยนครสวรรค์สิบแปดเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม
ส่วนชายคนร้ายเนี่ยถูกแทงบาดเจ็บสาหัส พอไปสอบถามที่โรงพักก็มีคำชี้แจงว่ายังไม่มีคู่กรณีฝ่ายใดไปลงบันทึกประจำวัน
พบเพียงแค่เหตุทะเลาะวิวาทแล้วก็มีเด็กชายอายุสิบสี่ปีถูกแทงที่ชายโครงสองแผลตอนนี้อาการปลอดภัยนะฮะ
ตำรวจก็ต้องรอสอบปากคำเด็กชายเพื่อไปหากลุ่มวัยรุ่นผู้ก่อเหตุต่อไปน่าจะหาไม่ยากเพราะคนเห็นเหตุการณ์เยอะนะครับ